เดี๋ยวเรามาดูเรื่องอุบัติเหตุกันหน่อยไหมคะ
ย้ำเตือนคือถ้าเกิดว่ารู้สึกง่วง
ขับรถไม่ไหวจอดแล้วก็นอนพักเถอะค่ะ
เพราะอย่างกรณีนี้นำอุบัติเหตุมาให้ดูสองจังหวัด

ที่เลยเนี่ยใหญ่เจอใหญ่ก็คือรถเทรลเลอร์หลับใน
แล้วก็ไปชนกับรถพ่วงสิบแปดล้อมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนที่นนทบุรีผู้ชายคนนึงขับเก๋งหลับในเหมือนกัน

จนไฟลุกพลึบท่วมรถแบบนี้เลยนะคะ
เอารายแรกก่อนนะคะเกิดขึ้นที่ถนนกาญจนาพิเศษฝั่งขาออก
ในพื้นที่ตำบลปลายบางที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
เจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งว่ามีรถเก๋งสีดำไปพุ่งชนเกาะกลางถนน

เลยมีการประสานให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงช่วยกันฉีดน้ำ

เบื้องต้นไม่มีคนติดอยู่ในซากรถนะคะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสักสิบกว่านาที
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
และจากการสอบสวนนายสิทธิพรวงสุริยัน
ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งสีดำคันนี้

จะกลับบ้านพักของตัวเองที่แถวบางใหญ่

มีอาการวูบอะค่ะหลับใน

ตอนที่ขึ้นไปค้างเขาก็ตื่นสะดุ้งตื่นขึ้นมา
แล้วก็มีพลเมืองดีขับรถผ่านมาช่วยเหลือ

ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะไปหยิบพวกทรัพย์สินต่าง

ตำรวจก็สันนิษฐานเบื้องต้นนะคะ

น่าจะเป็นระบบแก๊สที่ได้รับความเสียหาย

เป็นรถเทรลเลอร์ชนกับรถพ่วง
สิบแปด ล้อที่ถนนมะลิวัน
ขอนแก่นเมืองเลยก็ที่
กู้ภัยก็ต้องเร่งไปช่วยอะค่ะเนี่ยดูจังหวะการช่วยสิคะชุนละมุนวุ่นวายเลยนะคะ
ต้องใช้เครื่องตัดถ่างไปงัดซากเหล็กหน้ารถออกมาก่อนถึงจะเอาคนขับออกมาได้
คนขับรถเทรลเลอร์ก็คือนายกัญชัยเสาหมัน
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วก็ห่างออกไปจากจุดที่เกิดอุบัติเหตุ
ก็ไปเจอกับนายประถมชัยอดทนอายุ ยี่สิบห้า ปี

ก็ยังยืนรออยู่ที่จะให้การกับตำรวจ
โดยคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อเล่าให้ฟัง
บอกว่าผมก็ขับมาปกตินะตามทางของผม

จู่รถเทรลเลอร์เขามาด้วยความเร็วมาก
ผมคิดว่าเขาน่าจะหลับในมาพุ่งชนท้ายรถผมอย่างจัง
ทีนี้ค่ะก็เลยทำให้คนขับรถเทรลเลอร์
ส่วนสาเหตุตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เพื่อที่จะแจ้งข้อกล่าวหาคนขับรถเทรลเลอร์ต่อไปนะคะ